สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาติดตามเรื่องของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อนนะคะ
ซึ่งได้มีการแถลงค่ะระบุว่าคุณทองแดงสุนัขทรงเลี้ยงได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นายดิษฐร วัชโรไทย รองเลขาธิการพระราชวัง
แจ้งรายงานการเสียชีวิตคุณทองแดงจากศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์อภินันท์สุขประเสริฐ
คณะบดีคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ความว่าตามที่คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
โปรดกล้าวโปรดกระหม่อมดูแลรักษาสุนัขหลวงคุณทองแดง
ณ วังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง
และจนปัจจุบันคุณทองแดงอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่ง เดือน สิบเก้า วัน
ซึ่งคุณทองแดงเกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ถือเป็นสุนัขที่มีอายุยืนยาว
ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
คุณทองแดงมีปัญหาโรคชราที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท
ระบบกระดูกข้อและกล้ามเนื้อ
อวัยวะภายในเช่นตับไตที่เสื่อมลงตามอายุที่มากขึ้น
ทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เฝ้าติดตามให้การรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างดีมาตลอด
ขณะคุณทองแดงนอนหลับพักผ่อน
สิ้นลมหายใจอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที
ณ วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์